มีหนุ่มคนหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์

กินเสร็จปั๊บมันอร่อยมากเลยต่างมากมาย
ทำไมเมลอนมันมีรสชาติแบบนี้

ก็เลยคิดปลูกครับ

เขาปลูกเมลอนบนตึกครับนี่ฮะ

มันในเมืองนี่นะแล้วจะปลูกอะไรยังไง
ใช่ ครับ นี่ครับผมอันนี้แหละครับบนดาดฟ้าที่มอง มีสวน ให้ปลูกเหรอ ครับ
เห็นตัวเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์

แปดสิบองศา เป็นพื้นที่ปลูกเมลอนของผู้ชายคนนี้ โอ้โห
ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคุณสมศักดิ์ชูแช่ม ครับ
หาทางใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างและความชอบกินเมลอน

หนุ่มสมศักดิ์บอกว่าได้เช่าตึกนี้เพื่อติดตั้งป้ายโฆษณาอยู่แล้วนะครับ
เห็นว่ามีพื้นที่บนดาดฟ้าว่างก็เลยปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่าง

พอไปซื้อตามห้างหรือแผงขายก็ไม่มั่นใจว่ามีสารเคมีตกค้างหรือไม่
หรือว่าบางคนบอกว่าปลูกเมลอนต้องปลูกด้วยตัวเอง
หรือว่ากินเมลอนน้ำปูด้วยตัวเองมีคนให้ข้อคิดหลายอย่าง
เสร็จปั๊บก็เลยเป็นเมลอนบนดาดฟ้าแบบนี้แหละครับ

ดูสิครับแล้วเขาดูมีความสุขมากเลยกับการดูแลเมลอนของเขานะฮะ
ไม่ต้องไปหาพื้นที่ไม่ต้องไปซื้อที่นะ
ตึกเลย ใช้พื้นที่คุ้มมากครับผม นี่แหละครับฟังเสียงสักหน่อยนะครับ
ชอบทานเมลอนอยู่แล้วก็เลยไปหาซื้อตามห้างเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะใส่ยาพ่นยาฆ่าแมลงยาอะไรขึ้นมาที่ว่า อันตรายต่อคนหรือเปล่า
ก็เลยมาเช่าตึกตรงนี้ทำป้ายอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเออด่านฟ้าเรามีพื้นที่เหลือ
ก็เลยใช้ให้เป็นประโยชน์โดยการปลูกเมลอนดูเป็นผลไม้ที่ชอบทานอยู่แล้ว
เพราะว่าเมล็ดเมล็ดปลูกเมลอนในกระถางใช้ระบบน้ำหยดนะครับเพาะปลูกเพาะปลูกไปมาครับเห็นภาพที่เห็นนะฮะ
เพราะว่าเขามีการเขียนลายด้วยเขียนลายแบบนี้แหละครับบอกว่า บี เอ็น เค แสดงว่าแฟนคลับ บี เอ็น เค
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ขอเขียนยาวๆกว่านั้นได้ไหมขอทั้งชื่อ ชื่อเพลงเลยได้ไหม
หรือว่าขอชื่อสุพัสรามหาคามิน
ชื่อเล่นน้องดาวบ้านอยู่อุบลราชธานี

อายุแค่ห้าสิบถึงหกสิบวันเขาจะเขียนนะครับ

อายุของเมลอนนะครับ

เขาก็เลยต้องเขียน ห้าสิบถึงหกสิบ วัน

พอออกผลโอ้โห
ติดปิ๊บเลยนะฮะภาพนี้ครับ

พวกอะไรนะเยื่อหรืออะไรเนี่ยนะ
เขาจะมาหุ้มมาคุมพอดีดูเนียน
ไงนะครับ

พื้นที่ลองถ่ายด้วยครับคุณผู้ชม ครับ
พื้นที่เล็กแค่นี้แหละ

โอ้โหผลผลิตคงกินคนเดียวไม่พอแล้วมั้ง
นี่แหละครับก็เลยเอาไปขายไงฮะ
ขายด้วย ผมว่ากินพอได้สองสามลูก

ขายต่อดีกว่าครับสร้างรายได้สร้างอาชีพด้วย

เรารู้เรารู้ว่าเราปลูกเองยังไง
เขาเขียนง่ายว่าร้อยต้นแล้วขายถูกที่สุด

แล้วก็ลูกละหนึ่งร้อยบาท

หกคูณสามเมตร ครับ
เล็กมากนะ ค่ะ ไม่ธรรมดานะครับ คนเมืองคนบ้านเรานะครับ

ผมว่าจะไปหาสักสองสามต้น
ริมระเบียงคอนโดซะหน่อย เผื่อจะได้นะฮะ นะครับสามท่านนี่ลองดูเนาะลองดูก่อน ได้ผลก็เอามาแบ่งกันด้วยนะฮะ